คุณไกรสังคะเรายังคุยกันเรื่องโควิด สิบเก้า กันอยู่เลย

กีฬาเนี่ยก็โดยเฉพาะในแถบเอเชีย

คือย้อนไปสักสัปดาห์ที่แล้วนะอาจจะเป็นวงจำกัดที่จีน

ซึ่งจริงจะมีโปรแกรมแข่งขันสัปดาห์หน้านะครับ
จะมีการเรียกสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้
มาประชุมกันนะครับเพื่อกำหนดการแข่งขันใหม่นะครับ
หลังจากที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศของทวีปเอเชียนะครับ
เพื่อหารือโปรแกรมการแข่งขันใหม่ที่เหมาะสมกับความปลอดภัยของนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
การประชุมดังกล่าวนะครับจะเชิญตัวแทนสโมสรฝั่งเอเชียตะวันออกในวันจันทร์ที่ สอง มีนาคมนี้
ขณะที่ตัวแทนฝั่งเอเชียตะวันตกจะประชุมวันที่ เจ็ด และ แปด มีนาคม
ซึ่งการประชุมทั้ง สาม วันจะจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
เพื่อป้องกันการติดโรคดังกล่าวครับ
นอกจากจะส่งผลต่อการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรทวีปเอเชียนะครับที่ให้เลื่อนออกไปแล้ว
ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ว่าควรจะเลื่อนโปรแกรมออกไปหรือไม่
นอกจากนี้จะยังมีการหารือเพื่อเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย
ระหว่างจีนกับเกาหลีใต้นะครับ
ทั้งแมตช์เย่าเยือนเดิมนี้โปรแกรมแข่งวันที่ หก และ สิบเอ็ด มีนาคม อาจจะไปเตะในช่วงเดือนเมษายนแทนนะครับ
ส่วนในบ้านเราครับช่วงบ่ายวันนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีก
จะมีการประชุมสโมสรฟุตบอลอาชีพทั้งสี่ลีกรวมถึงผู้ตัดสิน
เพื่อหารือร่วมกันเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ